ช่วงนี้จะพากันไปตามกันก่อนเลยที่คดีของน้องชมพู่ก่อนหน้านี้
แต่ว่าที่เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นพระเดือนชัย
พระชื่อดังที่เคลื่อนไหวอยู่ในจังหวัดมุกดาหารที่เคลื่อนไหวในคดีน้องชมพู่

ล่าสุดมีคนไปพบพระเดือนชัยเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครนายกเนี่ยนะคะ
แต่ว่าท่าทีผิดไปผิดแปลกไปจากก่อนหน้านี้
จะดูสำรวมขึ้น นิ่งขึ้นนะคะ นิ่งขึ้น
แล้วก็ไม่ค่อยจะอยากให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวเท่าไหร่นะคะ
คือล่าสุดที่ไปเจอเนี่ยพระเดือนชัยได้เข้าไปหล่อเทียนพรรษา

ในพื้นที่จังหวัดนครนายกนั่นเอง
หลวงปู่เดือนชัยเนี่ยนะคะยังคงรับกิจนิมนต์ที่อุทยานมาฆบูชาในจังหวัดนครนายก
ก็ได้เข้าไปร่วมพิธีหล่อเทียนพรรษาร่วมกับพระสงฆ์นะคะ

หลวงปู่เดือนชัยบอกกับทีมข่าวค่ะ
ที่ได้กราบนมัสการแล้วก็สอบถามไปว่า
หลังจากที่ท่านเนี่ยถูกให้ออกจากจังหวัดมุกดาหาร
อีกทั้งพอกลับไปอยู่วัดที่จังหวัดอุดรธานีก็เกิดการแบ่งแยกกันอีกเนี่ย
หลวงปู่เดือนชัยพูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าก็ทำใจได้แล้วล่ะ

คราวนี้ท่านตอบคำถามด้วยท่าทางที่สำรวมค่ะ
ผิดหูผิดตาไปเลยทีเดียว
ฟังเสียงพระเดือนชัยท่านพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เราไม่ยุ่งแล้ว มีเกิดแล้วก็ต้องมีดับแค่นั้นเองจบนะโอเคนะ แล้วเรื่องนั้น
ใจไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่ยุ่ง เป็นเป็นพระที่แบบให้หวยแม่น
ทีนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
หลวงปู่เดือนชัยก็ยังคงเดินทางไปเป็นประธานนะคะ
ในพิธีบวงสรวงสถานที่ในอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ที่จังหวัดนครนายก
แล้วก็ไปร่วมหล่อเทียนพรรษาด้วยก็มีประชาชนที่ทราบข่าวอะค่ะ
ไปร่วมในพิธีกันเป็นจำนวนมากในพิธีนี้นะคะ
หลวงปู่เดือนชัยได้ใช้แป้งไปเจิมตรงที่หล่อเทียน
ประชาชนต่างก็พากันไปเนี่ยค่ะไปถ่ายรูป
นอกจากนี้หลวงปู่ก็ยังมอบข้าวสารให้กับนายกอบตสาริกาแล้วก็กำนันด้วย
เพื่อที่จะนำไปมอบต่อให้กับโรงเรียนในพื้นที่จำนวนสามร้อยถุง
หลวงปู่เนี่ยมีการเทศสอนให้ประชาชนฟังด้วยนะคะโดยไม่มีการแสดงอุตริใดๆทั้งสิ้นด้วย
ขณะที่พระครูอุดมกิจจานุกูลค่ะ เจ้าคณะตำบลสาริกาเขตหนึ่ง
ที่ได้กล่าวก่อนหน้านี้นะคะว่าก็รู้สึกกังวลใจอะค่ะ
ที่หลวงปู่เดือนชัยเนี่ยเดินทางเข้ามาที่นครนายก
เพราะเกรงว่าจะมีความประพฤติไม่เหมาะสมอะไรอีก ทั้งนี้พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์
ไม่ได้ขึ้นตรงกับคณะสงฆ์อีกทั้งหลวงปู่เดือนชัยเป็นสายพระธรรมยุทธ์
ทำให้เจ้าคณะตำบลไม่มีอำนาจลงพื้นที่ไปดูแลจัดการได้อย่างเต็มที่
แต่ก็ได้แจ้งเรื่องให้ทางสำนักพระพุทธศาสนารับทราบในเบื้องต้นแล้วนะคะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เห็นภาพที่หลวงปู่เดือนชัยเนี่ยไปเจิมนะคะ
ตรงที่หล่อเทียนแล้วก็นี่แหละเห็นไหมคะ
มีประชาชนจำนวนมากเลยค่ะพากันไปส่องเนี่ยนะคะ
บริเวณที่ไปเจอเมื่อสักครู่นี้ไม่ทราบเห็นเลขกันหรือเปล่า